ส่วนเรื่องนี้ต้องขอเตือนภัยเจ้าของร้านสะดวกซื้อ
เพราะโจรแวะเวียนมาบ่อยเหลือเกิน
เจ้านี้มาขโมยของค่ะแล้วยังตามจับตัวไม่ได้คุณผู้ชม
ไปดูกันเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาตีหนึ่งสี่สิบนาทีของวันที่ห้า
กรกฎาคมนะคะที่ร้านสะดวกซื้อสาขาทรายทองห้า
เขตเทศบาลเมืองสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาสผู้ชายเสื้อลายเนี่ยแหละค่ะ
เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อภาพวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะ
เขาเข้าไปในร้านเขาก็ทำทีหยิบขนมขบเคี้ยวมาสองห่อ
แล้วก็เดินไปที่จุดจ่ายเงินปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้เอาขนมมาวางให้คิดเงินอย่างเดียว
เอามาทำไมอะ
มาแบบนี้พนักงานเขาก็ตกใจเดินถอยหลังไปชิดกับตู้เก็บสินค้า
ทันใดนั้นผู้ชายคนนี้ก็กระโดดข้ามแคทเชียร์เข้ามา
หวังจะมาเปิดลิ้นชักขโมยเงิน
พนักงานอาศัยช่วงเวลานั้นแหละค่ะวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว
แต่คุณผู้ชมการที่จะเปิดลิ้นชักได้เนี่ยมันต้องมีการคีย์รหัสอะไรบางอย่าง
เหมือนเป็นคนคิดตังค์แต่เขาเปิดไม่ได้
เขาก็เลยตัดสินใจเอาขนมสองห่อที่หยิบมานี่แหละ
กระโดดข้ามแคชเชียร์แล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็ว
ช่วงเวลาตรงนี้เกิดขึ้นภายใน สิบหก วินาทีเท่านั้น
คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะตอนนี้ทางตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ทราบว่าน่าจะหลบหนีไปยังพื้นที่ตากใบและสุงัยปาดีด้วย
แต่คุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนนี้ตามจับแต่ยังจับไม่ได้
ก็ต้องขอเตือนค่ะสำหรับผู้ประกอบการร้านค้า
ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อร้านโชว์หวยหรือร้านไหนก็แล้วแต่
ถ้าเจอเบาะแสแจ้งได้รวมถึงตัวคุณต้องระมัดระวังกันด้วย
ถ้าใครอยากจะแจ้งเบาะแสติดต่อที่หมายเลข ศูนย์ เจ็ด สาม หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สี่ นะคะ
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ระมัดระวังสอดส่องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ